ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี

แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความรักเป็นความรู้สึกสากล
ในเมื่อพ่อแม่รักลูกได้ลูกก็รักพ่อแม่ไม่แพ้กัน
และทุกหยาดเหงื่อของเด็กชายวัยสิบห้าปีคนนี้ขอพลีเพื่อพ่อแม่ครับ
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

ขอให้ครอบครัวผมได้มีบ้านอยู่ได้มีกับข้าวกินทุกวันครับ
ผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะหาเงินให้พ่อให้แม่และให้น้อง
ได้มีกินได้มีใช้ได้อยู่อย่างสุขสบายครับ
ครอบครัวผมอยู่ในบ้านหลังนี้ทั้งหมดห้าคนครับ
พ่อผมชื่อพ่อกบครับ
แม่ผมชื่อแม่นางครับ
และน้องอีกสองคนชื่อน็อตกับนะครับ
พ่อผมทำงานรับจ้างในโรงงานไม้ครับ
ทำหน้าที่ขับรถฟลุกลิฟต์ครับ
ผมมีอาชีพทำงานอยู่โรงงานไม้
ตักไม้มาเก็บเข้าคลังสินค้า

สิบนาทีผมจะไปรัดไม้ได้ก้อนละหกบาท
ส่วนแม่ผมก็ทำงานอยู่ที่เดียวกับพ่อผมครับ
แม่ทำงานเรียงไม้ครับ
ฉันมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงไม้ในโรงงานค่ะ
วันไหนมีไม้เยอะก็ได้สองก้อนนะคะ

นะคะก้อนหนึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ปิดเทอมน้องนนท์ก็ไปช่วยทำงานไปช่วยเลี้ยงไม้ค่ะ
เวลาลุงนนท์ไปช่วยก็จะได้งานเยอะขึ้นนะคะ
ได้เลี้ยงไม้ไว้คืน

ผมก็ไปรับจ้างเก็บมังคุดกับน้องน็อต
ครับ เขาจะมีถุงสะพายให้หนึ่งถุงครับ
ปีนขึ้นไปเก็บกิโลละห้าบาท
ก็ได้ประมาณสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับ
เวลาโรงเรียนหยุดผมไปเก็บมังคุดรับจ้างทุกวันครับ
วันหนึ่งได้ค่าจ้างร้อยห้าบาท
ให้แม่ร้อยหนึ่งเก็บห้าบาทไว้ครับ
เวลานนกับน็อตไปแก็บมังคุด

ลูกกลัวลูกลื่นตกต้นไม้
ผมก็เคยตกต้นมังคุดครับ
จังหวะนั้นมือผมเกาะกิ่งไม้อยู่ข้างหนึ่งครับ
ก็เลยไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากครับ
ส่วนน็อตก็เคยตกอยู่เหมือนกันครับ
ทีม
ขาเป็นแผลโดนหินครับหินบาด

ผมเจ็บมากร้องลั่นสวนเลยครับ
นนท์นี่เขาก็ช่วยประคองน้อง

ผมก็ตกใจมากครับเป็นห่วงลูกมาก

บางทีเขาก็ไปกันเองไม่ได้บอกแม่
แม่ไม่ให้ลูกไปแต่ลูกอยากไป
ก็ไม่อยากให้นนกับน็อตไปเก็บมังคุดหรอกครับ
แต่เขาก็อยากช่วยครอบครัว
บางทีลำบากไม่มีเงินไปซื้อกับข้าว
พ่อก็พาแม่ผมแล้วก็น้องไปที่เขื่อนไปซ้อนกุ้ง
จับปลาเอามาย่างกินกันครับ

เพื่อหาเงินให้พ่อแม่
ตอนเย็นผมก็ออกไปซ้อมมวยด้วยครับ
ต่อยมวยมานานแล้วครับ
ตั้งแต่หกขวบเจ็ดขวบได้ครับ
ไฟล์แรกผมได้ค่าตัวแค่สามร้อยครับ
ก็เลยเอาไปให้แม่เก็บไว้ครับ
จากนั้นผมก็ต่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็ประมาณสักห้าสิบสามไฟล์ได้ครับ

ไฟล์ที่ออตก ถ้าผมต่อยชนะผมจะได้เงินเป็นหลักหมื่นเลย

พอถึงยกสี่ผมก็โดนฟันศอกครับ
ลูกผมแตกใต้ตาครับผมเจ็บปวดมากที่สุดสงสารลูก
แต่ผมก็ต่อยจนครบห้ายกครับ
แล้ว เขาประกาศว่าผมแพ้ครับ
ตอนนนขึ้นไปต่อยมวยอะค่ะแม่ก็กลัวไม่กล้ามอง
แม่กลัวเห็นลูกเจ็บแม่ทนไม่ได้
ตอนลูกไปต่อยมวยแล้วก็แผลแตกในใต้ตาค่ะ
ลูกก็ไม่ต้องไปต่อยต่อนะ
ลูกบอกว่า ลูกจะสู้ต่อเพื่อแม่
เอาตังค์มาช่วยแม่ แม่ก็ลำบาก
ก็เสียใจทุกครั้งแหละครับที่เห็นลูกต่อยมวยครับ
สงสารลูกทุกไฟล์ครับที่ขึ้นเวทีครับ
ผมรู้จะโทษผมที่ผมไม่ดีเองครับ
ที่ผมรับผิดชอบครอบครัวไม่ได้
ถึงให้ลูกไปลำบากไปต่อยมวยไปหาเงิน
ผมอยากเก่งเหมือนพี่บัวขาว
จะได้ต่อยได้เงินเยอะ
เอามาให้พ่อแม่ได้เลี้ยงน้อง
แล้วก็ซื้อกับข้าวมากินในครอบครัว

เพื่อต่อยเหมือนพี่นนท์ได้ตังค์เยอะ
เพื่อเลี้ยงพ่อแม่เหมือนกันครับ
ถ้าผมมีเงินสักก้อนก็จะเอาเงินไปใช้หนี้

ตังค์เขามาเปิดร้านขายอาหารอีสานครับ
ก็ต้องมาจ่ายดอกทุกเดือนครับประมาณ สามพัน ครับ
ถ้าหนี้ตรงนี้หมดไปทางครอบครัวผม
น่าจะพอมีอยู่มีกินครับ
ก็เป็นห่วงอนาคตของลูกสามคนนะคะ
ดีใจและกลุ้มใจในตัวลูกมาก

ขอต้อนรับครอบครัวน้องนนจากจังหวัดระยองครับ
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับก็คือจริงแล้วคุณแม่นางเนี่ยนะฮะ
เขาจะมีลูกสองคนก็คือน้องนนท์แล้วก็น้องน็อต
แล้วก็ได้มีปัญหาทั้งครอบครัวก็เลยเลิกล้างห่างหย่ากันไป
แล้วคุณพ่อก็เข้ามาในครอบครัวนี้แทน
พ่อเข้ามานี่ตั้งแต่นนกี่ขวบเนี่ยฮะ
ก็ประมาณห้าขวบหกขวบแล้วครับ
เข้ามาก็มาถึงมาทันเขาเริ่มต่อยมวยเลยใช่ไหมฮะ
ก็มาอยู่กับผมก่อนครับ
ผมค่อยเอาไปฝากที่ค่ายครับ
นนลูกจริงแล้วหนูซ้อมมวยช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงตอนสี่โมงครับถึงหกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่มครับ
พื้นฐานเนี่ยหนูฝึกมาตั้งแต่ห้าหกขวบนั่นเลย
ใช่ครับ ผมอยากผมอยากหาเงินให้พ่อแม่ครับ
จะได้ให้พ่อแม่เอาไปใช้หนี้ให้หมดครับ

ผมไม่ค่อยออกอะไรครับผมไม่รู้ครับว่าจะออกอะไรดี
ยกสองยกสามผมก็ไม่ได้ออกอะไรครับจน
ที่ออกอะไรดีเนี่ยคือหมายถึงออกอาวุธนะครับคุณผู้ชม
ก็แสดงว่าหนูมีอาการตื่นเต้นประมาไหมตอนนั้นน่ะลูก

แล้วคู่มวยอะลูกที่ชกกับหนูอะรุ่นเดียวกันไหม

เขาแก่สังเวียนกว่าว่างั้นเขาจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการชก
เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปแล้วเป็นไงลูกผลวันนั้น
ผมโดนต่อยสามยกครับเขา

ใช่ครับจนถึงยกสี่ครับพักยกครูก็บอกว่าถ้าถ้าต่อยชนะได้เงินนะ
ผมก็มีมีแรงฮึดสู้แล้วก็เดินต่อยเดินเตะเดินแทงเข่าอย่างเดียวเลยครับ
แต่จนจบยกห้าผมปรากฏว่าผมก็แพ้ครับ
พอยกหนึ่งถึงยกสามผมไม่ได้ออกอะไรครับ

หมดเลยครับวันนั้นสะบักสะบอมไหมระบมไหมเจ็บไหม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
พอไปไม่กล้ามองลูก พอเห็นลูกเขาโดนเตะเลยสงสารลูกไม่อยากไป
เวลาที่เขากลับมาแล้วไปเห็นลูกต่อยอย่างนี้พ่อแม่เขามาปรับทุกข์กับพ่อไหมเขามาพูดไหมว่าสงสารลูกจังนู่นนี่นั่นพูดไหมครับ
เป็นห่วงลูกมากครับ แต่เขาไม่ค่อยกล้าไปดูเท่าไหร่ครับ
เวลาพ่อนั่งดูอยู่ข้างเวทีเนี่ยยังไม่ได้ลงมายังไม่ได้พูดให้กำลังใจกับลูกในวินาทีนั้นที่เห็นเด็กน้อยโดนเขาต่อยเขาเตะอย่างนี้ด้วยความเป็นพ่อพ่อรู้สึกยังไง
ก็สงสารลูกครับเวลาเห็นลูกโดนเตะ แต่ก็ ก็ต้องสู้ต่อครับเพราะทางบ้านเราไม่ค่อยมีตังค์
ในความรู้สึกของหัวอกของคนเป็นพ่อพ่อก็คือหัวหน้าครอบครัวคนหนึ่ง มันคงจะเจ็บปวดมากใช่ไหมพ่อ
ลูกเจ็บพ่อก็เจ็บครับ
ภูมิใจไหมนนกับการที่ได้มีส่วนช่วยเหลือครอบครัวลูก

ช่วยพ่อแม่ ลดภาระพ่อแม่ครับ พ่อพ่อกบ
ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับบ้านเราทำงานอะไรกัน
รายได้มาจากไหนกัน ทุกวันนี้

อยู่โรงโรงไม้แห่งหนึ่งครับที่จังหวัดระยอง ก็ เมียผมก็เลี้ยงไม้ครับ ผมก็ขับรถโฟล์คลิฟต์ กับ จ้ะ

ผมก็เก็บไว้ที่ตัวยี่สิบสามสิบบาทครับ
แม่จ๋าขออนุญาตถามหน่อย
ว่าเห็นลูกเป็นเด็กดีขนาดนี้
ช่วยเหลือครอบครัวขนาดนี้

ดีใจที่ลูกอยากมีน้ำใจช่วยแม่
ทุกอย่างช่วยแบ่งเบาแม่
ช่วยหาเงินมาช่วยในครอบครัวค่ะ
เห็นบอกว่าบางวันเนี่ย

คว้าแหไปคว้าข่ายไป
ไปหาอะไรกันครับที่หนองที่บึง
มีข้าวอยู่ครับแต่กับข้าวไม่มีครับ

ก็ไปหาใส่อวนได้ปลาครับ

เอาไปย่างกินกันครับกับครอบครัว

ชอบไหมเวลาพ่อพาไปหาปลาที่เขื่อน

ก็หาได้ครับ
ดีไหมเวลาก่อไฟย่างปลากินอยู่ตรงนั้นน่ะ
ดีมากครับกินอยู่ข้างนอกแล้วมันกินอร่อยมากครับ
กินกับครอบครัวแล้วมันมีความสุขมากครับ
วันนี้ลูกที่มารายการเกมต่อชีวิตน่ะ

มีมีเยอะอยู่ครับ
ก็เป็นค่าเช่าบ้านค่า ค่าจ่ายค่ารถมอเตอร์ไซค์
แล้วค่ายืมเขาครับที่ยังจ่ายไม่ครบครับ
ตอนนี้รวมแล้วเดือนหนึ่งพ่อต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ดอกเขาสามพันแล้วก็ค่ารถเกือบสองพัน

สอง สองพันห้า โอ้ก็เยอะอยู่นะ
เยอะครับไหนจะกินอีกครับ
แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ย
จะเอาทุนไปทำอะไรลูกนนท์
ผมก็เอาไปจ่าย

แล้วค่ารถมอเตอร์ไซค์

เพื่อให้แม่จะได้มีเงิน
เพื่อไม่ต้องไปจ่ายค่าหนี้ค่าเขาอีก
จะได้ไม่ให้แม่พ่อแม่มีความสุข
และมีอาหารกับข้าวกินตลอด ครับ คุณผู้ชมครับ
เหงื่อท่วมกายของเด็กชายวัยสิบห้าปีที่ยอมแลกมา

กำลังท้อกับวิกฤตในตอนนี้เราอาจจะไม่พร้อม

ปวงแต่ถ้าหัวใจเราพร้อมเราจะสู้ปัญหา
ได้ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับน้องนนท์และครอบ
ครอบครัวพิชิตโจทย์คำถามทั้งสี่
ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตครับ
ปรุงลาบจำนวนเก้าจานภายในเวลาสามนาที
เร็วเร็วเร็วเร็ว